ที่เกิดขึ้น เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ปัตตานีถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ แต่ต้องบอกว่าแรงกระทบแรงสั่นสะเทือนที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของชาวบ้านสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยใหญ่หลวงมากนะคะ วันนี้เราไปฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้กับคุณสุภาพกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ใช่แล้วครับ
คุณมิ้นบอกว่าถึงแม้จะไม่มีคนตายเลยแต่ว่าบาดเจ็บไปทั้งหมดหกสิบเอ็ดคน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้ได้สร้างความหวั่นไหวให้กับคน สามจังหวัดภาคใต้มาก
เพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เวลามีเรื่องก็จะมีจำกัดวงเฉพาะจุด
ถล่มโรงพัก ยิงครูยิงชุดป้องกันภัย
เอาเป็นว่ามีเป้าหมายชัดเจนว่าจำกัดวงของความเสียหาย
แต่คราวนี้เนี่ยเป็นระเบิดในพื้นที่สาธารณะ
บิ๊กซีจังหวัดเดียวคือที่ปัตตานี
คนนราธิวาสเวลาจะซื้อข้าวซื้อของเยอะก็มาที่บิ๊กซีปัตตานี
คนยะลาเวลาจะมาซื้อข้าวซื้อของเยอะๆก็ต้องมาที่บิ๊กซีปัตตานี
ยอดขายของบิ๊กซีปัตตานีเนี่ยเป็นห้างบิ๊กซีที่มียอดขายวันต่อวันมากที่สุด
เพราะสามจังหวัดมารวมกันอยู่ที่นี่ คนเยอะครับ
ฉะนั้น พอบิ๊กซีเจอเข้าไปอย่างนี้ก็ตั้งคำถามว่า
แล้วพื้นที่สาธารณะอื่น จะตกเป็นเป้าต่อไปไหม
นี่คือความหวั่นไหวของคนที่ อยู่ในสถานการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เหตุการณ์ผ่านไปเกิดอะไรขึ้นยังไงแน่นอน
พอสิ้นเสียงระเบิดก็จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็น
มีคนแสดงความคิดเห็นสองสามคนซึ่งผมคิดว่า
น่าที่จะฟังและเอามาคิดดู
คนแรกถาวรเสนเนียมอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ตอนที่เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยได้รับมอบหมาย
ให้ไปดูงานในสามจังไปดูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และไปฝังจัวอยู่ที่นั่น
เรียกเป็นว่า มีเหตุระเบิดตูมถาวรเสนเนียมไปถึง
ระเบิดตูมรัฐมนตรีถาวรเสนเนียมไปอยู่ที่นั่น
คุณถาวรเสนเนียมพูดเรื่องนี้ว่ายังไงเอาลองฟังดู
เขาบอกว่าเหตุระเบิดครั้งนี้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นชาวไทยมุสลิมเกินกว่าครึ่งหนึ่ง
ขอตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นฝีมือของผู้ที่เห็นต่างหรือไม่
หรือว่ามีสาเหตุมาจากความขัดแย้งทางธุรกิจหรืออื่นๆกันแน่
แต่ปรากฏว่าผู้ที่ก่อเหตุในครั้งนี้ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย ต้องการให้เกิดผลร้ายเพียงอย่างเดียว
ฉะนั้น คุณถาวรเสนเนียมตั้งข้อสังเกตว่า มันเป็นความขัดแย้งทางธุรกิจหรือไม่
คุณถาวรไม่ได้บอกว่าความขัดแย้งทางธุรกิจคืออะไร
แต่ว่ามีข้อมูลที่เขาแชร์กันว่า ก่อนหน้าที่จะ เกิดระเบิดบิ๊กซีเนี่ย มีศูนย์การค้าใหม่เกิดขึ้น
คือ สามสี่ วันก่อนจะเกิดระเบิดเนี่ยมีศูนย์การค้าใหม่เกิดขึ้นและเปิดขึ้นมา
ก็เลยเป็นข้อมูลที่จะให้ตั้งข้อสังเกตอันนี้ไม่ได้เป็นการกล่าวหานะครับเท็จจริงไม่ทราบ
แต่เขาบอกว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องสืบสาวราวเรื่องต่อไป
เรื่องที่สอง คุณถาวรพูดถึงเรื่องการข่าว
บอกว่าอยากให้ฝ่ายเจ้าหน้าที่มีการปรับปรุงในการทำงานให้มากกว่านี้ และอยากให้มีความรัดกุม
จุดตรวจต่างๆในพื้นที่เนี่ยควรจะมีเจ้าหน้าที่นายทหาร เจ้าหน้าที่นายตำรวจที่มีประสบการณ์
ถ้ามีแต่ชั้นประทวน และมีมีแต่ผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ขาดประสบการณ์มาอยู่ตามจุดตรวจเนี่ย
ก็จะเกิดปัญหา เล็ดลอดละเลยอย่างที่อย่างที่เห็นในคราวนี้
ถัดมา คนอีกคนหนึ่งที่ออกความเห็นเรื่องนี้ น่าฟังครับ
ชื่อคุณจรูน หยูทอง ที่เห็นในภาพนี่แหละ
คุณจรูนบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ระดมสรรพกำลังทั้งกำลังพลงบประมาณ
และแนวนโยบายในการเอื้อให้กับการแก้ปัญหาด้ามขวานแต่สถานการณ์ความรุนแรงยังไม่ดีขึ้นในระดับที่น่าพอใจ
แล้วก็บอกว่ามีเสียงกระซิบนินทาเกี่ยวกับพฤติกรรมของฝ่ายอำนาจรัฐ
จากปากประชาชนก็แว่วมาเป็นระยะระยะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความจริงที่ตรงกันข้ามกับปรากฏการณ์ทางสื่อมวลชน
เบื้องลึกเบื้องหลังของการใช้งบประมาณมากมายมหาศาล ที่อ้างว่าเพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ
แล้วคุณจรูญก็บอกว่า สถานการณ์ปัญหาในพื้นที่ถ้าเปรียบอาการป่วย ของผู้คนตอนนี้อยู่ในขั้นโคม่า
มีภาวะแวกซ้อนแทรกซ้อนมากมายทั้งความดันเบาหวานหัวใจหลอดเลือดอัมพฤกษ์อัมพาตไตวาย
มีความจำเป็นต้องระดมหมอผู้มีความสามารถเฉพาะทางมาบำบัดเยียวยา และต้องใช้ความรู้ทางการแพทย์เกือบทุกสาขามาดูแล
หมายความว่ายังไง หมายความว่าคนที่จะมาเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอเป็นนายทหารเป็นนายตำรวจทุกระดับในพื้นที่เนี่ย
จะต้องเป็นบุคคลระดับชั้นยอดของประเทศ เปรียบเสมือนหมอที่มีความสามารถมาก มีประสบการณ์และมีคุณธรรม เพื่อมาบำบัดเยียวยา
นี่คุณจรูญหนูทองว่า อีกคนหนึ่ง อีกคนนี้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะ
ชื่อนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจ เนี่ย
คุณหมอสุพัฒน์เนี่ย พูดถึงการขอพื้นที่สาธารณะที่ปลอดภัย

การขอพื้นที่สาธารณะที่ปลอดภัยคือวาระสาธารณะของคนชายแดนใต้
ที่ได้สถาปนาข้อเรียกร้องนี้แก่ทุกฝ่ายจนชัดเจนแล้ว
แม้ว่าวันนี้พื้นที่สาธารณะจะยังไม่ปลอดภัยและคงใช้เวลาอีกนาน
แต่เราภาคประชาสังคมก็ยิ่งต้องขยายวาระนี้ให้กว้างขวางเข้มข้นขึ้นทุกอีก
จนเกิดเป็นแรงกดดันทางสังคมต่อทุกฝ่าย ที่จะก่อความรุนแรงในพื้นที่สาธารณะ
กดดันจนฝ่ายที่จะใช้ความรุนแรงรู้สึกว่าได้ไม่คุ้มเสีย
เพราะคุณจะเสียทั้งมวลชนเสียทั้งการยอมรับจากนานาชาติ
ถูกประนามแม้กระทั่งในร้านกัญชากาแฟทำไปก็มีแต่เสีย
ผมจึงคิดว่าแรงกดดันทางสังคมเช่นนี้
จะค่อยทำให้เกิดพื้นที่สาธารณะที่ปลอดภัยได้จริง
นั่นแปลว่าพื้นที่สาธารณะที่ปลอดภัยต้องเกิดจากการร่วมสร้างของทุกคน
ไม่ใช่เพิ่มกำลังทหารเพิ่มกำลังอาวุธ
นี่คือบทวิเคราะห์ ในช่วงที่หลังเหตุการณ์ผ่านไป
สำหรับประชาชนคนสามจังหวัดภาคใต้นั่นเนี่ย
เวลามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลทีนึงเขาก็มีความหวังทีนึง
เปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคสี่ทีนึงก็มีความหวังทีนึง
เปลี่ยนรัฐบาลทีนึงก็มีความหวังทีหนึ่ง
แต่ว่าดูเหมือนความหวังจะเป็นหมัน
เคยผ่านทั้งรัฐมนตรีผ่านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ก็บอกว่าเอาละอำนาจเบ็ดเสร็จไม่ค่อยมี
มีรัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติยึดอำนาจมาแล้ว สองสาม ครั้ง
มีผบทบเป็นนายกรัฐมนตรีเองคุมอำนาจเบ็ดเสร็จ

ความเด็ดขาดของกฎหมายไม่ต้องห่วง

ที่คนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความหวั่นไหว
ว่าเออแล้วเราจะเราจะมีความหวังกับอะไรอีก
แต่ว่าสุดท้ายอย่างที่บอกครับ
เราผ่านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
เราผ่านรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจ
ผ่านรัฐบาลที่มีนายทหารมาเป็นใหญ่
เป็นนายกรัฐมนตรีควบคุมได้หมด

แต่ว่าสถานการณ์ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่

ที่จะต้องมีคือการเจรจาสันติสุข
ที่ผมเคยบอกไงว่าเราไม่มีทางอื่นเลยครับ
รบกับคนพวกนี้ใช้กำลังอาวุธถมลงไปเท่าไหร่

หลายประเทศที่มีลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปี

แต่ว่าสุดท้ายต้องจบลงด้วยการเจรจา
แน่นอนการเจรจาเนี่ยมันยืดเยื้อแน่
และในช่วงการเจรจาการขอพื้นที่ปลอดภัย
ก็พยายามจะส่งสัญญาณกันมาตลอด

ฉะนั้นกำลังจะบอกพี่น้องประชาชนว่า

จากรอการเจรจาสันติสุขเท่านั้น
แต่ช่วงระยะเวลาที่กำลังรอเนี่ย
ทำยังไงพื้นที่สาธารณะจะได้มีความปลอดภัย
ไม่ใช่เกิดเหตุอย่างที่เกิดกับบิ๊กซี
แล้วจะสร้างความหวั่นไหวไปทั่ว
อันนี้กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนเยอะจริง

ใช่ค่ะ นอกจากความรู้สึกประชาชนแล้ว
ความเชื่อมั่นของแบบประเทศเองก็สั่นคลอน

เรื่องการลงทุนนั้นไม่ต้องพูดถึง

เราเคยเราเคยทำทุกวิธีการแล้ว
ทุกอย่างทำหมดแล้ว เขาก็ยังไม่กล้า

ได้แต่หวังได้แต่หวังไม่มีความหวังไม่ได้ต้องมีความหวัง
ขอบคุณคุณสุภาพค่ะอย่าหมดหวังนะคะ
เชื่อว่ายังไงมันช้าหรือเร็วแต่หวังว่ามันจะต้องเกิด
คุณผู้ชมคงมีคำถามเหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักที
คำว่าสันติวิธีมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่
หวังใจว่าจะเกิดขึ้นสักวันอย่างที่บอกไปว่า
ต้องอยู่อย่างมีความหวังค่ะนะจริงจริงแล้วเนี่ย
ยะลา ปัตตานี นราธิวาส
เป็นจังหวัดที่สวยงามน่าท่องเที่ยว